เป็นคนที่รวยมากร่อมากเก็บเงื่อนไว้จังใด

อ๋อส่วนส่วนมากเก็บไว้คนเดียวหรือว่าให้แม่เบิด อ่าส่วนใหญ่
นี่ผมเพิ่งเข้าวงการมาสามปีกว่านะครับ
อย่างกะปีแรกเป็นปีที่ต้องบอกว่ามันบ่ได้มาปุ๊บแล้วรวยปั๊บ
ปีแรกคือเป็นปีที่เราเริ่มเริ่มต้นเข้าเข้าต้นสังกัดแล้วก็มีเพลง
เพิ่งมาเก็บเงินได้ตอนปีสองปีสามแล้วก็มาเป็นทหารนี่แหละครับ
พ่อให้แม่ซื้องัวซื้อที่ดิน ไถไร่ไถนาใช้หนี้ ธ กส.
ซี้ครับ ส่วนใหญ่ก็บ่ได้ค่อยได้เก็บปานใดครับ